สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

นี่แหละครับ

คดีที่พ่อเลี้ยงวัยสามสิบเอ็ดปี

เขี้ยนไปจนกระทั่งเด็กเนี่ยสลบ สลบคาขื่อที่ผูกทิ้งไว้นะฮะ
และสุดท้ายนะครับพ่อเลี้ยงยังแขวนตัวเด็กทิ้งไว้อีกหลายชั่วโมง
ไม่หนำใจครับจับปากเด็กกรอกด้วยฉี่ของเด็กที่ฉี่ไว้ในขวดคุณ
กรอกฉี่ให้เด็กกิน หลังจากนั้นเตะเด็กจนตายคาเท้าตายคาขื่อตายคาพันธนาการคุณ
เด็กชายวัยแปดขวบเจอแบบนี้คุณ แม่แท้ๆแล้วก็ตัวพ่อเลี้ยงเองนะฮะ อืมดูสิ
พาส่งโรงพยาบาลสุดยื้อแหละครับท้ายที่สุดเนี่ยพ่อเลี้ยงหนีลงใต้
จะกลับบ้านเกิดที่สงขลา ถามว่าถูกจับไหมถูกจับครับ ถูกจับหัวค่ำเมื่อคืนนี้นะฮะ
ที่จังหวัดประจวบคลีขันกลางทางระหว่างสระบุรีไปสงขลาเนี่ยนะฮะ
ตำรวจนำตัวมาที่สระบุรีสอบสวนเขาภาคเศษนะคุณ
เขาบอกเขาเตะลูกเลี้ยงไปทีเดียวเองเตะเด็กชายแปดขวบไปแค่ทีเดียวเอง
แต่ทีนี้ตำรวจต้องสอบปากคำอย่างเข้มข้นแหละครับ ท้ายที่สุดหลังจากจับกุมได้แล้ว
สอบปากคำแล้ว เมื่อเช้านี้นะฮะตำรวจเนี่ยพาตัวของพ่อเลี้ยงรายนี้
ชื่อว่านายวิรัติอายุ สามสิบเอ็ด ปี นายวิรัตแซ่เฮงนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพในที่เกิดเหตุ
ก็คือที่บ้านทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวภายในหมู่บ้านจุธาวันเขตเทศบาลตำบลหนองแค
คุณเชื่อไหมฮะว่ามีคนไปรอจะรุมประชาธรรมกันเยอะเลย
ญาติพี่น้องของเด็กชายทั้งชาวบ้าน
ให้คุณผู้ชมดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่นำตัวพ่อเลี้ยงโหดนี้ลงจากรถกันหน่อยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะเมื่อมาถึงจุดที่พ่อเลี้ยงจะต้องทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ปรากฏว่าญาติของเด็กชายและชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ด่าทอสาบแช่งสาดน้ำพากันกรูเข้ารุมประชาธรรมนายวิรัตนะครับ

จนเกิดเป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายตรงนี้แหละครับ
แล้วก็มีการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ หก จุด
จุดที่หนึ่งคือจุดที่แขวนเด็กชายวัยแปดขวบลูกเลี้ยงโยงกับหน้าต่างห้องเด็ก
พันธนาการเอาไว้แบบนั้นนะฮะ
จุดที่สองคือจุดที่ใช้เท้าเตะเด็กกลางห้องนอน
จุดที่สามนะครับคือเด็กฉี่ใส่ขวดแล้วตัวพ่อเลี้ยงบังคับให้เด็กกินฉี่ของเด็กเอง

จุดที่สามขออภัยจุดที่สี่นะฮะคือจุดที่แขวนเด็กไว้ในห้องใช้ราวตากผ้าแล้วก็เชือกเป็นจุดแขวน
และจุดที่ห้านะครับก็คือทางเข้าห้องครัวที่ใช้เชือกมัด
ส่วนจุดที่หกเนี่ยนะฮะก็คือห้องนอนพ่อแม่และบังคับให้กินพริกป่นและเด็กก็อาเจียนด้วยนะครับ
คือจากพฤติการของพ่อเลี้ยงรายนี้นะฮะ คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า ตุลาคมช่วง สองทุ่ม
ตัวพ่อเลี้ยงเองนะครับดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็จับเด็กชายวัยแปดขวบ
ชื่อสมมุติว่าน้องบีนะ มัดด้วยเคเบิลไทพันธนาการเด็กโยงด้วยสายไฟไว้กับขื่อบ้าน
ไม่ให้กินข้าวกินน้ำนะเขี้ยนตีเด็กด้วยสายไฟหลายครั้งเชื่อไหมฮะตียังไงจนเด็กสลบอะ
แล้วก็มัดโยงไว้อย่างนั้นอีกหลายชั่วโมงไม่ยอมปล่อยตัวเด็กนะครับจากนั้นนายวิรัตเนี่ยเข้าห้องนอนไปนอนหน้าตาเฉยเลยกระทั่งตื่นขึ้นมาประมาณเที่ยงคืนคุณมันกี่ชั่วโมงอะ สี่ชั่วโมงนะ
เห็นน้องบีเนี่ยยืนหลับด้วยอาการบาดเจ็บและอ่อนเพลียแต่ก็ไม่ได้สงสารนะครับกรอกปากเด็กด้วยปัสสาวะของเด็กเองที่เคยปัสสาวะไว้ในขวดจากนั้นนะตัวพ่อเลี้ยงยังใช้เท้าเนี่ยเตะช้ำเตะซ้ำตามร่างกายอีกหลายครั้งจนน้องบีแน่นิ่งไปแล้วก็พ่อเลี้ยงแก้มัดอุ้มน้องบีไปเข้าห้องน้ำเขย่า
ตัวเพื่อปลุกให้ฟื้นแต่เด็กยังแน่นิ่งจากนั้นก็อุ้มเด็กเข้าไปในห้องนอน
เพื่อให้ภรรยาหรือแม่แท้ของเด็กดูอาการ
แม่เด็กก็ด่านายวิรัติว่าทำไมทำกับลูกรุนแรงแบบนี้
จากนั้นก็ช่วยกันนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลหนองแคร์
พยายามปั๊มหัวใจอยู่นานไม่สามารถยื้อชีวิตได้
และนายวิรัตินะคุณรีบกลับบ้านไปเก็บเสื้อผ้า
ขี่จักรยานยนต์สกุปปี้ไอทะเบียนหนึ่งกไก่ททหารหกแปดหนึ่งสองสระบุรี
หลบหนีเพื่อจะไปบ้านเกิดที่สงขลาแล้วก็ถูกจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ
ใช้เวลาในการทำแผนตรงนี้คุณประมาณ สิบห้า นาที
ตอนที่คุมตัวนายวิรัตกลับขึ้นรถตู้นะโอ้โห ก็จะโดนรุมประชาทัณฑ์อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก่อนตำรวจจะคุมตัวนายวิรัตมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะฮะยายของ
น้องบีแล้วก็ป้าของน้องบีเดินทางมารออยู่ที่จุดเกิดเหตุ
ยายร้องไห้โฮแล้วก็ซุดลงกับพื้นนะครับ
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยายบอกว่าจะขอเข้าไปดูการทำแผน
อยากจะเห็นหน้ามาหน่อยเห็นหน้าผู้ต้องหา
ไม่เข้าใจว่ามาทำกับหลานตัวเองรุนแรงขนาดนี้ได้ยังไง
ตัวยายเองนั้นเลี้ยงหลานมายังไม่เคยตีสักครั้งเลยนะครับ
ขณะที่นางยุวดีแม่ของเด็กเนี่ย
ตอนนี้แม่ของเด็กนะคุณก็ถูกคำถามจากสังคมเหมือนกัน
ว่าทำไมปล่อยให้พ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย

แม่ของเด็กบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ยอมรับว่าบางครั้งก็อยู่ในเหตุการณ์ที่สามีซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ย
ลงมือทำร้ายร่างกายลูกแท้ของเธอเอง
รู้สึกสงสารลูกแต่ไม่กล้าเข้าไปห้าม
เพราะกลัวว่าสามีจะลงมือทำร้ายร่างกายลูกชายหนักขึ้นไปอีก

และอีกอย่างนะเวลาสามีโมโหเนี่ย
สามีก็จะทำร้ายร่างกายเธอด้วยในบางครั้ง
ส่วนสาเหตุเกิดจากการที่สามีโมโหเวลาลูกไม่เชื่อฟัง
หรือบางครั้งถามอะไรก็ไม่พูดนะครับ
แล้วก็แม่เด็กยอมรับว่าตอนนี้เครียดมาก

และเธอแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ด้วย
เพราะเธอก็ตกเป็นจำเลยของสังคมด้วยนะครับ
แล้วก็ยังมีลูกสาวอีกหนึ่งคนที่ต้องดูแล
หลังจากนี้จะพากันหนีไปหาที่อยู่ใหม่กันลำพังแล้วนะครับ
เมื่อถามว่าที่ไม่อยากเจอสามีเพราะสงสาร
โกรธที่ทำกับลูกชายจนตาย
นางยุวดีบอกว่าตอนนี้โกรธตัวเองมากกว่า
ตัวเองที่ไม่สามารถปกป้องลูกได้นะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะการทำแผนเสร็จสิ้น
ตำรวจคุมตัวนายวิรัติกลับไปสอบสวนเพิ่มเติม
ก่อนจะคุมตัวฝากขังต่อสารจังหวัดสระบุรี
ดำเนินคดีนายวิรัติสามข้อหาครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย
ข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
แล้วก็สามนะครับหน่วงเหนียวกักขังให้ถึงแก่ความตาย
โดยเป็นการทารุณกรรมต่อร่างกายหรือจิตใจของเด็ก
ตามพรบคุ้มครองเด็กนะฮะ

คุณผู้ชมฮะแล้วก็ยังมีบรรยากาศ

ก็ยังใจสลายแล้วก็ยังทำใจไม่ได้อยู่นะคะ
นี่ตอนที่ทีมข่าวไปถึงที่วัดนะคะวัดหนองพระบาง
ตรงนี้ค่ะเป็นสถานที่จัดงานศพของน้อง
แล้วก็ไปเจอคุณยายของน้องเนี่ยโอ้โหยังโศกเศร้าเสียใจเนี่ย

คุณยายร้องห่มร้องไห้นะคุณ
แล้วก็เล่าให้ฟังพูดถึงลูกเขยโหดคนนี้
มาอยู่กินกับลูกสาวได้สักเกือบปีแล้ว
แล้วก็เดือนที่แล้วลูกสาวก็มารับหลาน

หลานชายก็คือน้องบีจะอยู่กับยายตลอดเลย
ก็อย่างที่ยายบอกนะยายเลี้ยงยายไม่เคยแตะไม่เคยตีเลย
ใช่ค่ะคือไม่คิดไงว่าเวลาที่เขาเอาไปเลี้ยง

อ่านหนังสือไม่ออกอ่านหนังสือไม่ได้ก็อดข้าว
ถามอะไรไม่ตอบก็โดนเขี้ยนโดนตี
แล้วยายบอกด้วยนะว่าลูกเขยโหดคนนี้
ยิ่งเวลามีได้ดื่มเหล้ามาเนี่ยโอ้โห
จะทำตัวกลางใหญ่โตเหลือเกินนะคะ
แล้วก็บอกว่าอยากให้ตำรวจจับดำเนินคดีโดยเร็ว
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ควบคุมตัวได้แล้ว
เอาฟังเสียงคุณยายค่ะ
ฉัน ฉัน ฉันเลย อยู่กับฉันไม่เคย เคยรู้เคยด่าจะกินอะไรที่ไหน ไปอยู่กับแม่เขา
ไม่เท่าไหร่เลยเนี่ยหลานจะตายเนี่ย
พี่บอกอะไรเขาก็ทำตามทุกอย่าง
โอ้โหนี่แหละฮะความเศร้าโศกเสียใจของยายเนอะ

คุณคิดดูสิว่าพ่อเลี้ยงทำขนาดไหน

ทำอะไรกับเด็กไปบ้างเด็กชายวัยแปดขวบตัวเล็กนิดเดียว
ใช่ค่ะแล้วแม่แท้ของน้องคืออ้างว่าไม่สามารถปกป้องลูกได้
คือเป็นเพราะว่ากลัวว่าทางแฟนจะทำร้ายลูกหนักกว่าเดิม

ใช่เมื่อวานนี้นะคือน้องชายของแม่เด็ก
คือก็ทนไม่ไหวเหมือนกันที่เอ้าทำไมเป็นคนเป็นแม่ไม่ปกป้องลูก
ในงานศพเนี่ยน้องชายนี่ตบหน้าพี่สาวเลยนะ

แต่ตอนนี้ตัวแม่เด็กก็กังวลใจเหมือนกันนะ
แม่เด็กก็บอกว่าไม่อยากจะอยู่แล้วเหมือนกัน
เธอก็เป็นจำเลยของสังคมเหมือนกันนะฮะ
ในงานนี้นะครับก็มีคุณครูประจำชั้นของน้องบี
ก็มาแสดงความเสียใจกับคุณยายของน้องบีด้วย
แล้วก็ญาติญาติก็เตรียมจัดงานศพ
แล้วก็เตรียมชาปนกิจน้องบีในวันเสาร์นี้แล้วนะฮะ
นี่ก็เป็นพ่อเลี้ยงโหดที่ล่าตัวเจอแล้ว